ได้

เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง
อย่าแค่สายตาคนมอง
อย่ามองเมื่อยามแพ้พ่าย
อย่าเพิ่งด่วนลาเมื่อเจอปัญหาใด
ยืนเคียงเพื่อคอยยิ้มให้ เป็นยาทุบใจ คนจน เป็นไงร้องเสร็จแล้วรู้สึก มั่นใจไหม มั่นใจ
ว่าถูกต้องหมด โล่งใจไหม บวชเสร็จแล้วเนี่ยยังไงต่อเบียดเลยไหม ครับ โล่งครับ

แต่ว่าจะดีที่สุดก็คือเขาอยากบวชเอง
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีขึ้นมาจากใจของเขาเอง

ละครับนะเอาละ
วินาทีต่อไปนี้จะเป็นวินาทีที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
ในชีวิตของผักบุ้งนะครับ
มาถึงเพลงที่หกนะครับ
เพลงนี้มีมูลค่าหนึ่งแสนบาท
ผักบุ้งร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
และสำหรับเพลงที่หกนะครับ มีมูลค่าหนึ่งแส
นบาท ผักบุ้งร้อง ผักบุ้งร้องได้
ร้องได้
ร้องได้ให้ล้าน

ลูกทุ่งสู้ชีวิต

เป็นเพลงเก่งของผักบุ้งเองนะครับทำได้แล้ว
ผักบุ้งได้บวชแล้วแน่ล่ะ
เล็งไว้บ้างไหมเนี่ยบนสแตนเนี่ยใครจะถือ

วันงานนี่แหมอยากจะเห็นภาพจริงนะ

คนนองกันทั้งวัด คึกคลื้นกันแน่ ใช่คึกคลื้น

เพื่อนแต่ละคนมันตัวเล็กทั้งนั้นเลย ตัวเล็กทั้งนั้นเลย
อย่างนี้ต้องขี่วัวแล้วได้ไหม
แถวบ้านไม่รู้เขาขี่อะไรกันนาคเดินหรือไงคุณพ่อ
เดินครับผม ใช้เดินนะครับ

ระหว่างรักษาขากับบวชจะเลือกทำอะไรก่อน

งั้นเดี๋ยวเวลาบวชแล้วมันจะต้องนั่งพนมมงพนมมือมันจะลำบาก
ใช่แล้วเดิน บิณฑบาต อีกอะไรอีก นะ มันจะ ไม่ไม่สะดวกมันไม่สะดวก
ไปรักษาให้หายดีก่อน
แล้วก็เลือกวันอาจจะเป็นนู่นเลยปีหน้าเลย
แต่ว่าในรายการของเรายังไม่จบนะครับ
เพราะว่าตามกติกาก็คือ
แข่งขันของเรายังไม่บอกว่าหยุดและยังไม่ร้องผิด

แต่ว่าการแข่งขันต้องดำเนินต่อมาถึงเพลงนี้ครับ

เพราะฉะนั้นมาครับมาฟังกันเลย
อินโทรเพลงที่เจ็ดมูลค่าสองแสนบาท

แม่อินโทรนี่ ค่อนข้างจะประหลาดทีเดียว

นี่ตอบอย่างเต็มปากเต็มคำว่า

ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่เจ็ด
มูลค่าสองแสนบาทนะครับผักบุ้ง

ถ้าสู้ต่อมีสิทธิ์รับสองแสนบาท
แต่ถ้าร้องผิดหนึ่งแสนบาทที่มีอยู่

มุ้งครับ สู้หรือหยุดครับ หยุดครับ หยุดครับ เมื่อไม่รู้จักเพลงแน่นอนหยุดค่ะเมื่อใดก็ตามที่เอ่ยคำว่าหยุดเกมจบแล้วค่ะ
ยุติเกมนะฮะผักบุ้งวันนี้รับไป

บอกกับเรานะครับตั้งแต่ครั้งแรกที่ขึ้นมาบนเวทีแห่งนี้ว่าต้องการแปดหมื่นบาท
แต่วันนี้ผักบุ้งคนนี้ทำได้หนึ่งแสนบาท
โดยความสามารถของเขาเพียวเลยนะครับ

ขออนุโมทนาบุญด้วยในจิตที่เป็นกุศลที่จะบวชให้คุณพ่อให้คุณแม่นะ
ขอให้ชีวิตผักบุ้งหลังจากนี้นะมีแต่ความสุขความเจริญนะคะผักบุ้งนะครับ

นะครับก็ วันนี้นะครับนักสู้ชีวิตของเรานะครับน้องผักบุ้ง
ก็สามารถทำไปได้นะครับหนึ่งแสนบาท
ก็ต้องยินดีกับเขาด้วยแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับผักบุ้ง
แล้วก็ครอบครัวทั้งหมดนะครับที่วันนี้ได้มาออกรายการของเรา

หมื่นอยู่ที่ขาอีกสี่ทำอะไร
รักษาแม่น่าจะสักสองหมื่นครับ

เพื่อเอาเงินไปรักษาตัวและดูแลครอบครัวครับ
พ่อแม่ผมแยกทางกันเมื่อสี่ปีที่แล้วครับ

เพราะว่าแม่ก็เป็นหลายโรคอยู่เหมือนกันครับ
ไทรอยด์เบาหวาน หอบ ความดันครับ

บังเอิญลุงมาหาผมที่บ้านพอดีครับ
ก็ลุงได้รู้ว่าพ่อกับแม่ผมแยกทางกัน
แล้วก็ลุงก็ชวนผมไปอยู่ด้วยครับ
ทุกวันนี้ผมมีอาชีพรับจ้างคนที่มีสวนยางเก็บขี้ยางครับ
ต้องตื่นตีสามครับ ถึงสวนยางตีสี่
เก็บจนถึงตีเจ็ดแล้วก็กลับบ้าน
แล้วก็มาแต่งตัวไปโรงเรียนครับ
ก็หนักครับแต่ว่าอยากได้เงินไปใช้จ่ายที่โรงเรียน
อยากมีเงินให้ป้ากับลุงใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟครับ
เพราะว่าผมมาอาศัยบ้านลุงกับป้า